คือคุณพ่อเนี่ยไปทำบุญที่วัด แล้วก็ปล่อยลูกลูกสิบขวบค่ะให้อยู่ที่บ้าน ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยตอนที่คุณพ่อปล่อยเนี่ยนะ
ชาร์จมือถือเอาไว้สองเครื่องแล้วไม่ได้ดึงปลั๊กออก
ทีนี้พอมันเกิดประกายไฟโอ้โหสิ่งที่ตามมาก็ไฟไหม้ล่ะค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งตำรวจสพเมืองเลยเนี่ยนะคะได้รับแจ้งเหตุว่ามีไฟไหม้
บ้านเลขที่ หนึ่งห้าสี่ ที่หมู่ สาม บ้านโพนป่าแดง ตำบลเสี้ยว อำเภอเมืองเลย
ทีนี้ก็ต้องประสานไปยังอบตแล้วก็หน่วยงานที่ใกล้เคียง
เพื่อขอรถน้ำมาสนับสนุนช่วยดับเพลิง
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะบ้านเนี่ยเห็นตรงนี้
คุณผู้ชมนึกว่าเป็นบ้านไม้ใช่ไหมจริงเขาเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ข้างหน้าเป็นสังกษีเจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมฉีดน้ำอยู่ครึ่งชั่วโมง
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงไปได้นะคะ
แล้วบ้านไหม้เกือบทั้งหลังเลย
โดยเจ้าของบ้านคือนายธนชัยคำพิทูลอายุ สี่สิบสอง ปีก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยออกไปทำบุญที่วัดใกล้บ้านแล้วก็ให้ลูกชาย
เห็นว่าลูกชายสิบควบปล่อยให้อยู่บ้านลำพังคนเดียว
แล้วพ่อเสียบปลั๊กชาร์จมือถือเอาไว้สองเครื่อง
ทีนี้ประกายไฟจากโทรศัพท์มันออกมาสิคะ

เพื่อนบ้านก็วิ่งมาบอกว่าธนชัยธนชัยไฟไหม้บ้าน
ทีนี้นายธนชัยก็รีบกลับมาที่บ้านเลยนะคะ
แล้วเห็นเนี่ยไฟมันไหม้ไปเกือบทั้งหลังแล้ว
นี่ดูสภาพภายในบ้านสิคะ ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ ครับ
ส่วนลูกลูกชายวัยสิบขวบถามว่าเป็นยังไงบ้าง

ต้องระมัดระวังนะเรื่องของการชาร์จมือถือ
บางทีอุปกรณ์หรือสายชาร์จเราไปซื้อมาไม่ได้มาตรฐาน